กันที่เรื่องของความหลอนและความเชื่อกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
ช่วงท้ายเนี่ยนะคะคือเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ไปร่วมงานศพของเพื่อนซึ่งอายุสิบแปดปี
ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์จนเสียชีวิตนะคะ
หลังจากนั้นไปร่วมงานศพก็ถ่ายภาพบรรยากาศทั่วไปแหละ
แต่ว่าไปพบว่าที่หน้าโรงศพมีรูปหน้าผู้ชายคนแก่ ปรากฏแบบนี้
เขาบอกว่าถ่ายติดวิญญาณแน่เลย
ชาวบ้านย่านวัดเขาวงอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีโจจันทร์
กันถึงเรื่องภาพถ่ายติดวิญญาณ
ภาพถ่ายนี้มายังไงนะคะก็คือเพื่อนของผู้เสียชีวิต
ถ่ายภาพบรรยากาศงานทั่วไปแต่ไปเห็นผู้สูงอายุนั่งอยู่หน้าโรงศพ
ในงานสวดพระอภิษฐรรมศพของนายพระเด็จบรมประเทศ
อายุสิบแปดปีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
ทีมข่าวเดินทางไปตรวจสอบเลยหลังจากเห็นภาพ

ไปพบกับนางโฮมบรมประเทศยายของผู้เสียชีวิต
บอกว่ารูปถ่ายที่ร่ำลือกันเนี่ย
ญาติทั้งหลายเห็นและทุกคนเชื่อไปในทิศทางเดียวกัน
ว่าน่าจะเป็นวิญญาณปู่ทวดที่เสียไปแล้วหลายสิบปีก่อน

ใช่ค่ะเชื่อว่าคุณปู่ทวดเนี่ยมารับวิญญาณของผู้เสียชีวิตไปอยู่ด้วย
ทีนี้ไปคุยกับคนถ่ายภาพซึ่งติดวิญญาณกันหน่อยเนี่ยนะคะ

บอกว่าตัวเองไปช่วยงานศพหยิบโทรศัพท์มือถือ
ถ่ายบรรยากาศทั่วไป โพสต์ลงเฟซบุ๊กไม่ได้เอกใจอะไร
กระทั่งมีเพจวัดเขาวงเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าสังเกตดีสิ
ในภาพน่ะมันมีลักษณะคล้ายหน้าคนอยู่ที่หน้าโรงศพ
ส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าคนเนี่ยหลังจากเห็นภาพนี้ดูคอมเมนต์แล้ว
เอาไปร่ำลือว่าเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณฟังเสียงคนถ่ายภาพนี้ได้ค่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะดูครับผม ถ่าย
แล้วก็โพสต์เลยครับ ก็ว่าผมเอาปริศนามาฝากแล้วก็ หายตัวไป ผมก็ยังไงล่ะครับ ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้กดดูนะครับเลย เนี่ยครับ เรื่องนี้ เล่าให้คุณผู้ชมฟังภาพคุณผู้ชมก็เห็นไปแล้ว
เชื่อว่าหลายคนสงสัยสรุปมันเป็นเรื่องของวิญญาณจริงหรือเปล่า
นั่นสิมันถ่ายติดวิญญาณจริงหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้ค่ะไปถามหลวงพี่สังเป็นพระลูกวัดเขาวง
คลี่คลายเรื่องนี้ให้กระจ่างแล้วเนี่ยนะคะ
หลวงพี่บอกว่าทีแรกตัวเองไม่รู้เรื่องเพราะไม่ได้ดูข่าว
กระทั่งเด็กในร้านขายของอยู่แถววัดมาทักว่าหลวงพี่ดังใหญ่แล้วนะ
เพราะว่าภาพถ่ายที่บอกว่าติดวิญญาณสรุปแล้วเป็นภาพถ่ายหลวงพี่ค่ะ
หลวงพี่เดินผ่านโรง อ๋อช่วงคนก็เลยถึงบางอ้อเลย
สรุปแล้วเป็นหลวงพี่นั่นเองนะคะลูกศิษย์ในวัดอีกคนเอาข่าวมาให้ดู
บอกตกใจจากที่เป็นพระสงฆ์อยู่ดีตอนนี้หลวงพี่กลายเป็นผี
หน้าหีบศพไปซะแล้วเนี่ยนะคะเอาฟังเสียงหลวงพี่พระสงฆ์หน่อยค่ะ
มารีบเอาไฟมาเดินให้เขา ไฟกระพริบแล้วก็เอาผ้ามามัด
ทำไมมันไม่เห็นไอ้ขาโต๊ะหมู่นะโต๊ะหมู่น่ะสุดมันจะน่าเกลียด
เราเอาผ้ามาที่นี่ต้องมัดประจำ
เขายืนเขายืนเขาถ่ายมาเป็นพระโอ้ก็อัตมาเองไม่ใช่
ก็จำภาพตัวเองจำรูปตัวเองไม่ได้ก็รู้นี่

หลวงพี่สังบอกด้วยว่าทีแรกเห็นข่าวตอนแรกก็ขำนะตลกดีแต่พอมีคนเข้าใจผิดเยอะๆทักเยอะๆ
หลวงพี่หลวงพี่สิ้นหรือยังเนี่ยสรุปเนี่ย หลวงพี่สรุปว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ยนะคะ เริ่มหวาดเสียวแล้ว
หลวงพี่บอกขำไม่ออกแล้วตอนนี้ช่วยแก้ข่าวให้หน่อยนะคุณนักข่าวหลวงพี่ไม่ใช่ผีหลวงพี่ยังจำวัดอยู่ที่แห่งนี้ยังไม่ไปไหนอยู่ดีมีแฮงเด้อหลวงพี่บอกแบบนี้ค่ะ